เรื่องของการเชียร์ทีมชาติไทยนะครับยังคงมีกันต่อเนื่อง
วันนี้ส่งใจเชียร์กันหน่อยครับที่อินโดนีเซียนะครับ
การแข่งขันสิบเก้าปีชิงแชมป์เอเชียของทีมชาติไทยครับ

ซึ่งเราเคยเจอเขามาในรอบคัดเลือกแล้วก็แพ้ไปหนึ่งต่อ
ไปเล่นรอบคัดเลือกกันที่มองโกเลียตอนนั้นนะครับ
วันนี้อย่าลืมเชียร์ครับหนึ่งทุ่มนะครับตามเวลาประเทศไทย
เกมแรกเอาชนะเกาหลีเหนือ ห้าสอง ส่วนไทยเนี่ยเกมแรกเสมออิรัก สามสาม
ตีเสมอในช่วงทดเจ็บเกมนี้โค้ดหลาก็บอกนะครับว่า
เน้นการฝึกแท็กติกอยู่แล้วนะครับซึ่งเอกณิตปัญญากองกลางของทีมไทยบอกว่า
ชิงแชมป์โลกในปีหน้าที่โปแลนด์นะครับ คุณผู้ชมติดตามได้นะครับ
แข่งขันกันนะครับสองคู่คู่แรกอังกฤษเจอกับมาเลเซียบ่ายโมงสี่สิบห้านะครับ
ยูทูปของไทยรัฐแล้วก็คู่ที่สองไทยเจอกับอูสเบกิสถานนะครับ
คู่นี้นะครับไทยเนี่ยเล่นเสมอเป็นแชมป์ได้แต่ว่าอุสเบย์ต้องการชนะนะครับ
ถ้าชนะเนี่ยก็จะเป็นแชมป์แสงไทยไปก็ติดตามกันได้นะครับ
เริ่มเข้าสัญญาณเวลาสี่โมงเย็นแล้วก็แข่งขันสี่โมงสิบห้านาทีครับ